สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ อะโอเคครับ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันตอนนี้กระแสคังคูใบ มาแรงจริง มาแรง
ตัวเองดูครั้งแรกเนี่ยก็ยังต้องยอมรับดูรอบที่สองรอบที่สามแล้ว
แต่ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงคังคูใบในแบบฉบับของข่าวใส่ไข่
ข่าวใส่ไข่ด้วย เราเชื่อว่าคุณผู้ชมรอ ครั้งหนึ่งมันเหมือนเกิดเหตุการณ์
ซึ่งมีคนไปตามว่าคังครูบายจริงแล้วเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไง
วันนี้ลูกเขามีออกมาแต่รู้สึกน่าจะเป็นลูกบุญธรรม

แต่ถ้าสมมุติคุณดูคังคูใบในแบบฉบับ
โสเพณีอย่าไปเรียกว่าโสเพณีนะ เพราะอันนี้ถ้าเป็นโสเพณีแบบนี้มันเป็นการยกระดับเลยนะเอาข่าวใส่ไข่
คังคูใบในแบบฉบับข่าวใส่ไข่มา เปิดเพลงค่ะ

ดูสองรอบแล้วจริงตอนแรกบอกเมย์ไปดูสิสนุกมาก

เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพอคุยกันจบข่าวใส่ไข่

ชั่วโมงกว่าค่ะวันนั้นก็กลับบ้านไปปุ๊บก็ดู

แล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันต่อมาก็คือต้องบอกว่า
วงการบันเทิงไทยของเราก็มีหลายต่อหลายคนมาคอฟ

แต่เหมือนพิงกี้นะ เจียวผ้าโพกหัวในสิผ้า หนูว่าหนูหน้าเหมือนแม่พี่พิงกี้มาก นี่ ถึงขนาด สวย
หรือดาราหลายคนบอกถ้าสมมุติอยากจะได้มีบทอย่างนี้เข้ามาในชีวิตบ้างเถอะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็อยากเล่นบทอะไรที่มันท้าทายความสามารถตัวเองเนาะ

แสดงว่าถ้าเกิดบ้านเราจะทำหนังแนวนี้
ต้องเริ่มจากให้ค่าตัวดาราเท่านี้ก่อนนะพี่

หลายคนวันนี้มีการไปดูประวัติไป

ว่าประวัติของเขาเนี่ยเป็นยังไงหรืออะไรไงก็แล้วแต่ บางคนบอกเป็นสองแง่สองมุมด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเป็นผู้ที่ออกมาเรียก ค่ะ
ร้องสิทธิสตรีแต่เป็นสตรีของแบบว่าเอออาชีพที่แบบว่ามีตั้งแต่โบร่ำโบราณกันมาเลยเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับโลกนี้มาคืออาชีพโสเภณี นะฮะ อืม นี่เหมือนนะแม่ไม่เหมือนไหนปากกาวง
เขาบอกกันสรุปแล้วนี่คือแชร์แม่ชะม้อยหรือคังคูใบ
วันนี้นั่งเป็นคังคูใบตรงนั้นไปก่อนนะ

สัปดาห์หน้าเปิดเทอมอย่างเต็มรูปแบบนะคะเกี่ยวกับทางกรุงเทพมหานคร
เปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดพฤษภาคมอันนี้จะเปิดแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกระดับชั้นแล้วนะคะ
จริงต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านก็มีความเป็นห่วงล่ะ
ก็เลยมีการขอความร่วมมือให้เน้นย้ำเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติตัวเวลาที่เราจะส่งลูกหลานไปที่โรงเรียน
เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อโควิดกลับบ้านมา
สิ่งที่ต้องการให้ขอความช่วยมือขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็คือว่า
เน้นย้ำให้นักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่างนะคะ
กรองวัดไข้ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนลดการแออัด
แล้วก็ผู้ปกครองควรจะพาบุตรหลานไปรับการฉีดวัคซีนโควิด๑๙
ก่อนที่จะไปโรงเรียน ซึ่งล่าสุดนี้ทางอย.เองเขาก็มีการขยายอะค่ะ
เรื่องของปีเกิดที่ได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นนะคะ
อันนี้เขาก็มีการเพิ่มช่วงอายุเข้าไปให้สามารถฉีดโมเดอร์น่ากับโคแวค
ได้ใน กลุ่มเด็กๆ ด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมอืม อืม

ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย

สิบหกราย หล่อนหอบฟับฟับฟับฟับฟับฟับเนอะ
หล่อนจะตายหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่หล่อนตุ๋ยในกลางรายการนะ
ช่วงนี้เรียนพิลาทิสแม่หายใจได้ อ๋อ

นี่น่าจะปล่อยให้นางเต้นอีกสักสามสี่นาที
เต้นเคารพทงชาติไปเลย เออให้เคารพทงชาติไปก่อน
แค่หัวก็หนักแล้วแม่เนี่ย โอ้ใส่ผมด้วย อู้มาถึงนางใส่สาหลีใหญ่ช่างหน้าช่างผมไปรุมตัวนางยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์อีก
นางมีรันทรูก่อนด้วยนะนางมีรันทรูเข้าเข้าออกออกก่อนด้วยนะ เออจะได้ไม่ผิดคิวอย่างงี้
เดี๋ยวจะกลับมาเล่าคังคูใบทำไมเป็นกระแสที่เกิดขึ้นมาจริงแต่แน่นอนวันนี้กระแสที่คนพูดถึงกันเยอะจริงเลยคือหลวงปู่แสง
ใช่ สองมุมจริงฮะโอเคละที่ผ่านมาหมอปลาทำถูกหลายๆอย่าง
ก็ถูกเยอะนะอย่างเช่นที่กาญจนบุรี
จำได้ไหมฮะที่ศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติด
ตอนนั้นเหมือนนรกบนดินหมอปลาไปช่วยมาก็ดี
หรือแบบว่าพระกินหมูกระทะพระกินเบียร์พระมีเมีย
พระทำอะไรโอเคล่ะแต่บางสิ่งบางอย่างอะ

คือจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่หลายคนพูดถึงกันคือ
สิ่งที่ที่ช่วยกันตรวจสอบที่เป็นหูเป็นตา
และเป็นออกหน้าในการช่วยกันตรวจสอบ
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ท่าที
ท่าทีในการตรวจสอบท่าทีในการพูดจาหรือว่าพูดคุย
หลายคนบอกว่าหมอปลาอาจจะต้องเบาลงหน่อยไหม
เพราะว่าหลายครั้งที่ออกมามันรุนแรง
อย่างก่อนหน้านี้ทั้งหมอปลาแล้วก็คุณน้ำฟ้าภรรยาด้วย

จำได้ไหมคะก่อนหน้านั้นก็เป็นข่าวไปรอบนึง

แต่โอเคล่ะเราก็เข้าใจสะใจคนนะ
ตบหัวพระแต่ตอนนั้นก็คือพระที่แบบพระพระที่แบบเรียกว่าแครอทอะ
อย่าไปเรียกว่าพระ ก็ใช่แต่ว่า เหมือนคนเขาก็คือจริงๆมินว่าตนะ
ตอนนี้คนมองหลายมุมมองในเขาแยกกันมองหมดเลยหลักการสิ่งที่ถูก
เขาก็มองสิ่งที่ถูกแต่อะไรที่ดูแล้วมันรุนแรงเกินหรือมันไม่เหมาะสม
หรือไม่ควรหรือมันดูรุนแรงเกินเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยตรงนั้นอะไรอย่างนี้
คิดถึงมองย้อนกลับมาคนอายุเก้าสิบแปดอะเมมิ้น ขอโทษนะ ค่ะ อืม
สติสปัญญามันก็คงไม่เหลือแล้วล่ะคนอายุเก้าสิบแปดอะเม
จริงเขาบอกว่าหลวงปู่แสงจริงน่าจะร้อยกว่าปีแล้ว
เพราะว่าเหมือนแจ้งเกิดช้าถ้าตามแบบที่แจ้งเกิดจริงอะเก้าสิบแปด
แต่ว่าอายุจริงน่าจะน่าจะเลขร้อยไปแล้ว ก็ไม่รู้ล่ะ
แต่เราเรายึดตามข่าวที่เขานำเสนอกันมาก็คือเก้าสิบแปดปี
จริงหมอปลาเขามีการออกมาไลฟ์แล้วก็บอกขอโทษแล้วด้วยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าน้ำ เดี๋ยวเราคงจะมีนะฮะเดี๋ยวจะมีแต่ความจริงแล้วเนี่ย
เอาตรงว่าครั้งแรกท่าทีหมอปลาค่อนข้างจะ ไม่สำนึกอะเอาตรง
เพราะเขาบอกเขาไม่ได้ไปเสียไม่ได้ไปเสียหลวงปู่
เขาเสียลูกศิษย์แต่ก็โอเคไอ้ประเด็นที่หมอปลาพูดว่า
คนอายุเก้าสิบแปดคนอายุจะร้อยแล้วเนี่ยเงินห้าสิบกว่าล้านจะไปใช้ได้ยังไง
อันนี้ก็มันก็สองแง่สองงามแต่มันเป็นครั้งแรกที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่อะ
เขาออกมากันมหาศาลเมค่ะอืมจริงจริงวันนี้เอาเริ่มจากที่วันนี้นะฮะ
มีผู้หญิงร้องเรียนนะหรือหมอปลาเนี่ยให้ตรวจสอบหลวงปู่ชื่อดัง
ที่ยะโสธรเนี่ยโดยในคลิปก็เห็นลูกปู่หลวงปู่เนี่ยพร้อมลูกศิษย์ลูกหาจำได้ไหมฮะ
มีลูกศิษย์ลูกหาผู้ชายสามคนเมื่อญาติโยมผู้หญิงเข้าเดินทางเข้าไปกราบไหว้ปุ๊บ
ก็จะเรียกเข้ามาใกล้ใกล้หลวงปู่ก็จะเรียกเข้ามาใกล้ใกล้ ก่อนพระชราจะถูกกล่าวหาว่าพยายามลูบหัวบ้าง
พยายามโอบกอดบ้างต่อมาวันนี้เมื่อวานสองวันแล้วจริงจริงกระแสเนี่ย
ตีกลับสู่หมอปลา อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อพบว่าลูกหลวงปู่แสงเนี่ย ค่ะ
จริงแล้วบางคอมเมนต์บอกว่าเก้าสิบแปดอะนั่งได้ขนาดนี้ก็บุญแล้ว
แล้วก็มีผลเอ่อใบรับรองแพทย์บอกว่าหลวงปู่เป็นอัลไซเมอร์ อืม
ล่าสุดเนี่ยหลานของหลวงปู่นะครับทักษินาดีหอมเนี่ยเขาเอาเอกสาร
เอกสารอะไรเอกสารในการยืนยันว่าหลวงปู่เนี่ยเข้ารับการรักษาของหลวงปู่แสนยานวโร
ท่านอายุเก้าสิบหกปีฮะตามที่โรงพยาบาลที่แจ้งเนี่ยเก้าสิบหกปี
ที่โรงพยาบาลเอกชนโดยยีนว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นโรคสมองฝ่อเป็นอัลไซเมอร์
ก่อนจะเปิดเผยว่าหลังเห็นคลิปจากก็รู้สึกตกใจ รู้สึกตกใจ อืม
ตนเป็นลูกหลานติดตามหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีความรู้สึกงง
แล้วก็สับสน ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงแต่ก็เข้าใจอยู่แล้วเพราะหลวงปู่ป่วย
ตอนนี้คือช่วงสุดท้ายของหลวงปู่เขาว่าอย่างนั้นฮะลูกหลานทุกคนเกิดความไม่สบายใจ
สิ่งที่เกิดขึ้นมองว่าหมอปลาและนักข่าวที่ไปศึกษาข้อมูลเนี่ยบางทีน้อยเกินไปหรือเปล่า
เหมือนเป็นการจาบจ้วงพระผู้มีศิลป์แต่ก็คือพระปฏิบัติ
แต่อายุท่านก็เยอะแล้วนะครับพ่อหลวงปู่เนี่ยบวชนะ
แล้วก็ป่วยอาการอัลไซเมอร์ป่วยนั้นทราบว่าเป็นมานานแล้ว
จะเห็นได้ว่าตอนที่หมอปลาพานักข่าวเข้าไปนั้นหลวงปู่ยังหลงลืม
ถามว่าพากันมาทำอะไรหลวงปู่ก็ถามอย่างนั้นพากันมาทำอะไร
ส่วนตัวมองว่าการทำงานของหมอปลาแย่กว่าที่ผ่านมา
อยากฝากให้หมอปลาไปทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
การจะตัดสินคนหรือพระรูปหนึ่งไปศึกษาประวัติให้ดีก่อน
รวมถึงควรคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีกว่ามันจะใช่หรือไม่
ไม่ใช่ทำตัวเป็นสารเตี้ยตัดสินคนเพียงแค่เสี้ยววินาที
ส่วนผู้หญิงที่เข้าไปก็ไม่เหมาะสมแม้แต่ลูกหลานที่จะเข้าไปเป็นประจำ
ก็ไม่เคยขึ้นไปจุดนั้นด้วยซ้ำไปแต่รู้สึกตอนหลังเขาจะออกมายอมรับว่าเซ็ตแล้ว
ว่าแบบเอาเอาคนไปลองแล้ว
วันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะครับ

เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ย

ว่ามันมีกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าวักสองอยู่นะ

การร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยการกระทำการใดไม่กระทำการใด
หรือจำนมยอมต่อสิ่งใดนะครับ
ระหว่างโทษจำคุกห้าปีปรับหนึ่งแสนบาท
ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีทนายหลายหลายคนออกมาพูดถึงนะฮะ
เขาบอกว่ารู้สึกทนไม่ไหวแล้วล่ะ

ถูกหมอปลากับสื่อบางแห่งเนี่ยทำให้เสื่อมเสีย
การที่หลวงปู่ท่านป่วยนะครับ

พระจะอาบัติหรือไม่นั้นอยู่ที่เจตนา
และอยากจะถามหมอปลามีอำนาจอะไรมาตรวจสอบ
ตัวเองรักษาสินห้าครบหรือยังถ้าสงสัยอะไรก็ให้แจ้งเจ้าพนักงาน
ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องมาตรวจสอบสิผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าวันนี้
หลายอย่างก็เกิดขึ้นมารู้สึกวันนี้หมอปลาแถลงข่าวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่พี่หมอปลาเขาเนี่ยลองไปฟังเสียงพี่หมอปลากันนะคะ
คือเขาก็บอกว่าเขามีการส่งทนายกับนักข่าวเข้าไปจริง
เพราะว่าตอนแรกมีคนมาร้องเรียนเขาสองเคส
ทีนี้ในสองเคสนั้นเนี่ยคือด้วยความที่ไม่ได้มีหลักฐานหรือไม่ได้มีคลิปวิดีโอมา
เวลาที่หมอปลาเขาจะต้องแบบว่าทำเคสต่างของเขาเนี่ยเขาต้องมีหลักฐานแบบชัดเจนคาหนังคาเขาในทุกครั้ง
ก็เลยมีการทำแบบนี้ซึ่งหมอปลาก็ออกมาพูดอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมลองไปฟัง ก่อนอื่นนะฮะผม ก็ต้องขอกราบ ขอโทษ ลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่แสงแต่ผมก็ยังบอกว่าเจตนาของผมวันนั้นน่ะมันมีผู้เสียหายร้องเรียนมาและมันมีคลิปวิดีโอส่งมาให้เรา
พอสำนักพุทธเพื่อเข้าไปสอบถามข้อเท็จจริง ทีมผมเข้าไปเนี่ยนะตัวหมอปลาเข้าไปเนี่ยผมพร้อมรับผิดชอบ
หลวงปู่แสงก็ได้มีการไปรักษาอย่างถูกวิธี
อันนี้คืออยากให้มองมุมนี้ด้วย และที่สำคัญเรายืนยันเราไม่ได้ก้าวร้าวหลวงปู่แสงเลย
แต่วันนั้นที่มันมีการเถียงกัน
ก็รู้ว่าเราเถียงกับกลุ่มลูกศิษย์นะครับ

เดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เลี่ยงกันหลายแง่มุมนะฮะ

พักกันสักครู่เดี๋ยวไปครบธงชาติก่อนฮะ

วันนี้ว่าโอเคล่ะความ
ความศรัทธากับความจริง
บางทีมันก็ใกล้เคียงไม่รู้อะ

แต่ก็วันนี้คือสิ่งที่หมอปลาทำมาหลายอย่างก็ถูกต้องนะเม
ใช่คือจริงด้วยความที่
เดี๋ยวเราลองไปฟังพี่หมอปลาว่าทำไมเขาถึง

หรือว่าคนที่จะเข้าไปเพื่อจะไปเก็บคลิปด้วย
เพราะไม่อย่างนั้นบางทีเนี่ยพูดอย่างเดียวเนี่ย

เราจะไปโทษหรือว่าไปกล่าวร้ายคนอื่น

บางคนหรืออะไรอย่างนี้เขาอาจจะมองในลักษณะที่ไม่ดี

เดี๋ยวเราไปฟังต่อนิดนึงว่าพี่หมอปลาพูดว่าอะไรต่อค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าไอ้พฤติกรรมครั้งแรกที่น้องสองคนนั้นเข้าไปเนี่ย
มันเป็นยังไงแต่ยังยอมรับว่าน้องสองคนครั้งแรกเข้าไปน้องกลัว
การที่เราจะทำอะไรเนี่ย ผมเนี่ยจะต้องมีหลักฐาน
คือสิ่งที่สำคัญ เราไม่เขาเขาเรียกว่าไงอะเราต้องมีหลักฐานตามที่ว่า
แหล่งข่าวเนี่ยพูดมาจริงหรือไม่จริง แล้วมันก็เป็นจริงตามคลิปที่เราเห็นครับ
เราไม่ได้มีการจัดฉากใดทั้งสิ้นเพียงแต่เราไปพิสูจน์ตามข้อเท็จจริง
ว่าเขาเนี่ยได้ทำอย่างที่แหล่งข่าวของเราโดนมาหรือเปล่า
ซึ่งสุดท้ายก็เป็นอย่างคิดแต่รอบที่สองที่ตะวันไอ้แคทไปเป็นเพื่อนเนี่ย
มีการไม่มีการพูดแล้วก็มีการจับอย่างคลิปที่ปรากฏนะฮะ
เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นภาพที่ปรากฏออกมาที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะเพราะว่า
ด้วยความที่อย่าง ผู้เสียหายเอาง่ายคือแม่ลูกคู่หนึ่งที่เข้าไปแล้วมีการให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่าคุณแม่เนี่ยเข้าไปแล้วก็มีสามีไปด้วยตอนแรกนั่งอยู่ข้างล่างก่อน
ทีนี้พอขึ้นไปเสร็จเนี่ยพระลูกวัดที่นั่งอยู่ข้างเนี่ยค่ะ
ก็มีการเรียกเหมือนกันบอกว่าขึ้นมาได้ขึ้นมาได้
เพราะว่าจริงเนี่ยตัวทั้งคุณแม่แล้วก็น้องผู้หญิงเนี่ยเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะไม่ขึ้นไป
ไม่ขึ้นไปนั่งเทียบเสมอกับพระสงฆ์อย่างนี้ค่ะ
แต่พระท่านบอกขึ้นไปได้พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันก็เลยมีภาพเหตุการณ์
แต่จริงต้องบอกว่าน้องผู้หญิงคนนั้นกับคุณแม่เนี่ยไม่ใช่คลิปนี้นะคะ
ไม่ใช่คลิปอันนี้ใช่ค่ะไม่ใช่คลิปอันนี้ต้องเล่าก่อน
แต่วันนี้มันก็อาจจะเป็นแบบคลิปเหตุการณ์จากคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้
คือเหมือนเคสต้นเรื่องที่ส่งมาให้หมอปลาคือเขาเล่าปากเปล่า
ไม่มีภาพถ่ายไม่มีคลิปวิดีโอ
หมอปลาก็เลยที่เขาที่เขาหาว่าหมอปลาจัดฉากใช่ไหมคะ

ก็ได้ผลกลับมาว่าเออเป็นอย่างนั้นอย่างที่ได้ยินมาจริง
รอบสองก็เลยส่งไปอีกทีแต่คราวนี้เป็นนักข่าวไปด้วย
เพื่อที่เจตนาคืออยากได้คลิปมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าภาพนี้มันเกิดขึ้นจริง
แต่หมอปลาเขาออกมายอมรับว่าเขาพลาดเอง
ที่เขาไม่ได้ศึกษาข้อมูลว่าหลวงปู่แสงเนี่ยอาภาษณ์
มันรุนแรงไปแล้วกับภาพที่ออกมา
ตอนนี้ก็คือโดนกระทบกันเป็นทอด
ก็คือตอนนี้หลายนักข่าวจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ที่ แต่เราเชื่อว่าคุณผู้ชมแยกแยะได้จากคลิปภาพเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมด
หรือว่าเรื่องราวอะไรจริงสิ่งที่เราเห็นคืออะไร
เรารู้สึกยังไงความเชื่อและความศรัทธาที่เรามีเป็นยังไง
ส่วนในอีกมุมหนึ่งของศิลธรรมและความถูกต้องมันก็มี
ดังนั้นเราเชื่อว่าคุณผู้ชมแยกออกตรงนี้แหละ

คือว่าตอนนี้คำถามที่ต้องตั้งก็คือ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกันที่อยู่ข้างหลวงปู่หรือว่าจะเป็นคาราวาส
ปล่อยให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงในเมื่อ
ในเมื่อทุกคนต่างรู้ดีว่าหลวงปู่แสงท่านอาภาษณ์

ทำไมยังมีการเรียก คาราวาสที่เป็นผู้หญิงเป็นศรีกาเนี่ยขึ้นไป
อันนี้มินว่าเป็นคำถามที่จะต้องมีการชี้แจงเหมือนกัน
สำนักพุทธอาจจะต้องไปตรวจสอบเหมือนกันสำหรับพระลูกศิษย์นะคะ
แล้วก็คาราวาสที่เป็นลูกศิษย์ว่าทำไมถึงปล่อยให้มันเกิดภาพนี้เกิดขึ้น
ทั้งที่รู้ดีว่าหลวงปู่ท่านอาภาษณ์ท่านหลงลืมท่านเป็นอัลไซเมอร์
เนี่ยค่ะ ร้อนแรงจริงนะประเด็นนี้
แต่ไหนพูดถึงเรื่องพระแล้วขอต่อด้วยข่าวพระอีกทีหนึ่งหลวงเจ๊

หลวงเจ๊อันนี้คือยังหาไม่เจอนะตอนนี้ยังตามตัว
หนุ่มเจ๊เขาพูดว่ายังไงรู้ไหมคน
เขาบอกมีพระองค์หนึ่งเคยถามหลวงเจ

มาบวชทำไมในเมื่อเป็นตุ๊ดน่ะเป็นกะเทยเป็นตุ๊ดน่ะ

หลวงเจ๊บอกอ๋อการบวชหนึ่งนางได้เรียน
นางบอกนางมาบวชนางไม่ได้ตั้งใจจะศึกษาพระธรรมนะ
นางเนี่ยมาบวชเพราะว่านางได้เรียน
สองพระก็คืออาชีพ

ใช่เขาบอกว่าคือเขาบอกว่ายังไงอะ
เป็นเป็นเป็นเป็นจะเรียกว่าหลวงเจ๊ละกันเน
ค่อนข้างมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงในการซื้อกินเออ

คนรู้จักกันเยอะเหมือนกัน
แล้วก็เขาก็ออกตัวชัดเจน

แล้วก็มีหลายคนถึงขนาดเนร
อย่าลืมว่าเนรที่แบบว่าโดนกันก็อายุสิบสี่

หลวงเจ๊เนี่ยถ้าสมมุติบวกลบคูณหารเนี่ย

อายุนางเพิ่งสามสิบนะเม
แล้วก็จะไม่ได้อยู่เป็นแบบเป็นที่หนึ่งนาน

นางจะไปแวะตรงนู้นไปเรียนไปดูเนรที่ไหน

เป็น อาชีพ อ๋อ อาชีพพระ
ซึ่งจริงแล้วข่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวาน

คือเรียกว่าไอแครอทหรือเจ๊เนี่ย

คลิปจริงเป็นพระสงฆ์สองรูปกำลังมีการขน

กำลังร่วมเพศกันอยู่ภายในห้องน้ำของวัดแห่งหนึ่ง

พฤติกรรมเนี่ยชอบเที่ยวซื้อบริการ

คอยตะเวนไปกระทำอาณาจารย์แบบนี้ทุกอาทิตย์
ต่อมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ

ไม่ตรง ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนก็แล้วแต่แหละ ผนังไม่เหมือนกัน

จากทะเบียนพระพบอายุเพิ่งสามสิบปี

จำพรรษาที่วัดแถวอีสาน

เป็นระยะเวลาสามเดือนในช่วงเข้าพรรษานั้น

จากที่มีคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปปุ๊บ
มันก็เกิดการตรวจสอบน้อง

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าไม่ได้เกิดขึ้น

ตอนนี้ยังไม่พบว่าปรากฏตัวอยู่ที่พื้นที่ใดของ

ซึ่งตนเนี่ยก็ได้ทำเรื่องประสานไปที่สำนักพุทธ

แล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าในคลิป
ว่าความผิดสำเร็จแล้ว

เป็นการอาบัติปราชิก

ใครพบตัวภายในพื้นที่ขอนแก่นหรือน
ครราชศรีมาจับศึกได้ทันที

ไปเขาเรียกว่าเหมือนที่วันนั้นคุณหนุ่มเขาสอนพูดอะ
อะไรนะความผิดสำเร็จโทษแล้วถูกต้องไหมคะคืออันนี้โคตร
อยู่แล้วแล้วตัวตัวนางเองนางก็บอกว่านางไม่ได้เป็นพระแต่นางมีอาชีพเป็นพระ
เพราะนางมาบวชพระเพราะนางนางอยากจะเรียนเรียนให้สูงแต่ก็นางเรียนจนถึงปริญญาโทแล้วอะ
เรียนหนังสือใช่ไหมคะอืมมันมันก็ไม่ แต่นี่เราไม่เห็นหน้าท่านนะ
แล้วอย่างนี้บอกว่าถ้าไปเจอที่ไหนจับศึกได้ทันที ใช่ในคลิปที่มีแชร์กัน แต่แต่ในคลิปที่เขาแชร์กันมันมี ออนไลน์
เพราะว่าหน้าก็คือเปิดเผยชัดเจนของวิ้งแบบนะ ตอนนี้ในออนไลน์เราเห็นได้หน้าชัดเจนเลยล่ะ
บำนุธรรมรุงเอ้ยธรรมนุบำรุงศาสนาแล้วกันจริงๆเหมือนกับว่าทางทางพุทธเองเขาก็เคยบอกว่า
อย่ายึดติดที่ตัวบุคคลให้ยึดติดที่หลักคำสอน
เหมือนอีน็อตวรลิศสอนฉันเลยน็อตน็อตฉันไม่อยากจะเข้าวัดแล้ว
อีมดพระดีก็ยังมีเยอะ
ทำไมแกไม่คิดว่าพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ

เขาบอกว่าศาสนาของเราเนี่ยมีสามส่วนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธเจ้าเราเคยนับถือกันเราเคยอ่านตั้งแต่เด็กจนโตเรารู้จักประวัติพระพุทธเจ้ากันมา
พระธรรมก็คือคำสั่งสอนแต่หลังเนี่ยเราไปยึดที่เออน็อตมันก็พูด

เราคิดว่าคนที่อยู่ในผ้าเหลืองเพราะอะไรเราไปกราบไหว้ไงใช่ป่ะ
คือมันจะทำให้เราผิดหวัง เราก็เลยผิดหวังแต่ขณะเดียวกันเราก็
ลืมคิดกลับมาวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนกว่าที่เขาจะได้ผ้าไตจีวอนสักผืนนึงอะ
เขาต้องไปเอาผ้าจากป่าช้ามาย้อมสีเอาสีไม้มาย้อมสี
ทุกวันนี้ไปเสาชิงช้าเจ็ดร้อยบาทซื้อได้เลย

ถูกไหมล่ะเออมันก็เลยต่างกันจริงเขาบอกว่าสมัยพระพุทธเจ้ามีไหม
ก็มีพระอย่างนี้ก็มีพระนอกรีดก็มีเขาบอกอย่างเงี้ย
แต่ก็ว่าอยู่ที่ว่าเออมันก็ นานาจิตตังค์เราก็แค่แบบคิดถึงพระพุทธพระธรรม
แล้วก็พระสงฆ์ที่แบบเคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาบอกให้คิดอย่างนั้น
บอกว่าผิดหวังในคนได้แต่อย่าผิดหวังในตัวศาสนา

นายกอยู่สหรัฐอเมริกาฉันเห็นรูปฉันเป็นแฟนคลับฉันดูรูปทุกวันเลย
นายกไปประชุมอาเซียนสหรัฐนัดพิเศษนะคะ
จริงการประชุมก็จะเป็นการประชุมเพื่อฉลองความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอาเซียนครบรอบ สี่สิบห้า ปีค่ะ
ซึ่งก็มีประชุมกับสมาชิกประเทศอาเซียนแล้วก็มีนายโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
นายกเนี่ยพูดถึงเอาไว้ถึงการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกาสมัยพิเศษครั้งที่สอง
บอกเอาไว้เลยนะคะว่า เราเนี่ยอยู่ถ้ำกลางคนไทยด้วยกันก็ดีใจที่ได้ไปเจอ
หมายถึงว่าเจอคนไทยที่อเมริกาเนาะ
ไม่ว่าจะเจอที่ไหนจะอยู่ที่ไหนสำคัญที่สุดคือเราต้องรักกัน
นายกบอกว่าก็อยากไปเจออยากไปคุยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการให้กำลังใจ
นายกเนี่ยเข้ามาทำงานก็หลายปีแล้วนายกเองก็ผ่านวันเวลาเหล่านั้นมาด้วยความอดทนนะ
นายกบอกแบบนี้ ซึ่งก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
จะต้องไม่ทุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์จะไม่ทำอะไรที่ผิดนี่คือเป้าหมายหลัก
ตั้งใจทำเพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศการเดินทางมาประชุมครั้งนี้เนี่ย
หลายคนจับตามองมากๆว่านายกจะพูดอะไร นายกบอกว่าเอาเป็นว่าหลักๆแล้วเนี่ย
ทุกอย่างที่นายกจะพูดมันจะอยู่บนหลักการ ก็ต้องคำนึงถึงหลักการถึงกติกาของประเทศเขาของเขาด้วยของกฎกติกาการประชุมเหล่านั้นด้วย
ซึ่งหลักการของนายกก็คือไม่ขัดแย้งกับใครทั้งนั้นให้ว่าทุกอย่างบนพื้นฐานของหลักการทั้งหมด
สิ่งสำคัญที่สุดณตอนนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็คือว่าจะทำยังไงถึงจะดูแลประชาชนคนไทยให้ได้ดีที่สุด
ในประเทศเนี่ยก็ยังพอไหวเพราะว่าเราดูแลกันได้เราใกล้ชิดกันแต่ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องมีการพูดคุยเจรจากันเยอะหน่อย
เพราะขนาดบางทีในประเทศที่ว่าง่ายแล้วยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนายกบอกแบบนี้นะคะ
แต่เอาเป็นว่าถ้าเราอยู่บนหลักการ คนที่คิดแตกต่างกันเรายอมรับวางทุกอย่างไว้บนหลักการมีภูมิต้านทานในการเสพฟังเชื่อแล้วก็อ่าน
ก็เชื่อว่าปัญหาหลายอย่างมันน่าจะผ่านพ้นไปได้นายกบอกว่าที่ด่าๆมาเนี่ยอ่านหมดนะ ตื่นเช้ามาเนี่ย อ่าน หมดนะ อ่านนายกบอกนายกอ่านมาตื่นเช้ามาปุ๊บเห็นละด่ามาครึ่งนึง อืม โอ้นาง อ่าน อู้ตาย
แต่นายกบอกว่าไม่เป็นไรอยากด่าก็ด่าไป นายก อ่านายกบอกว่าอยากด่าด่าไปไม่เป็นไรอยากไล่ไล่ไปไม่เป็นไร อ่านหมดเลย
ผมรู้ตัวเองดีว่าผมเป็นใครและผมเป็นคนแบบไหนเป็นอย่างที่เขาว่าไหมหรือว่าไม่ใช่ นายกก็อ่านได้เสพได้ แต่ก็สบายใจในมุมของตัวเอง นายกว่าอย่างนี้นะคะ
ช่วงท้ายเนี่ยก็มีการชี้แจงผลงานด้วยในฐานะที่อยู่ในรัฐบาลมาแปดปีใช่ไหมรัฐบาลชุดนี้ที่มีเขาเป็นนายกรัฐมนตรีทำอะไรมา บ้าง อ่า แปด ปีสิงหาคม
ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยนายกก็บอกเลยว่าประเทศไทยพัฒนาเจริญไปเยอะนะหลายคนที่ไม่ได้กลับประเทศอาจจะไม่รู้อันนี้ที่นายกพูดที่อเมริกา
อย่ามองหนูแบบนั้นก็ซูมหน้าอยู่
เขาบอกว่า คือหลายคนไม่ได้กลับไทยอาจจะไม่รู้แต่ว่าตั้งแต่ห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันประเทศไทยพัฒนาไปเยอะ
ปัจจุบันมีการสร้างถนนหนทางสร้างมอเตอร์เวย์สามเส้นทางหลักพัฒนารถไฟทางคู่สนามบินการจัดระเบียบคูคลองการแก้ปัญหา
ก่อนขอด่าดมจะซูมฉันทำไม ไอ้มิ้นอ่านข่าวอยู่จะถ่ายฉันทำไม
มีการแก้ปัญหาโควิดสิบเก้าได้เป็นอย่างดี
มีการแก้ไขกฎหมายไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ฉบับ อีกกว่าร้อยฉบับยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสภา ทั้งหมดที่พูดมานี้
อันนี้ตอนพูดนี่เขามีประกาศประกอบกราฟิกด้วยนะคะ

มานี้อยู่ในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุจันทร์โอชาทั้งสิ้น
โครงการที่พยายามสร้างรายได้ใหม่ให้ประเทศ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนายกพูดแบบนี้ไม่มีเสียงนายกใช่ไหมคะ

นายกพูดบอกว่า ตั้งใจและพยายามทำให้เหมือนยุคโชติช่วงชัชวาล
สมัยพลเอกเปรมตินสูลานนท์ ทำให้ทุกภาคทุกจังหวัดตั้งใจทำให้ทุกคน โอ้โห
ไม่สนใจว่าพื้นที่ตรงนั้นหรือเขตตรงนั้น
พลเอกเปรมตินสุรานนท์ ใช่ เปรมตินสุรานนท์
อยากให้เป็นเหมือนยุคโชธช่วงชัชวานแบบพลเอกเปรมตินสุรานนท์
แล้วก็บอกว่าทำให้ทุกที่ทุกภาคทุกจังหวัดนั่นแหละ
สนใจหรอกว่าเป็นของใคร ไอ้นะคะ เนี่ยก็เหลืออีกปีนึงใช่ไหม เปรมแล้วนะ พลเอกเปรมอยู่เก้าปีนี้นายกตู่ก็อยู่แปดปี
นายกพูดแค่ว่าอะไรก็ตามที่ประชาชนได้ประโยชน์ผมจะสั่งให้ทำ
ซึ่งอาเจนด้าในการประชุมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม
หลักในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมกับสหรัฐอเมริกาด้วย
นายกบอกว่าจะเน้นเรื่องฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ก็อเมริกาเขาให้เงิน เอ อี ซี มาแล้วนี่ ใช่แล้วก็จะมี
ตั้งกองทุนอาเซียนเรื่องการค้าการลงทุนต่าง
อันนี้ก็จะไปคุยกันแต่ก็ต้องคุยในเรื่องของหลักการว่าทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนคือ
เขาพูดเลยว่าอเมริกากลับมาแล้ว

ไปให้ถึงจุดที่ดีแต่จะพาทั้งโลกไปด้วย

เดี๋ยววันสิ้นเดือนนี้ฉันลาวันหนึ่งนะ

จะไปถ่ายรูปกับรถไฟความเร็วสูงเธอ

วันนี้เขาบอกว่าจากประเทศจีนปุ๊บเลย

ตอนนี้เขาทำอะไรรู้ไหม
รถไฟฟ้าอยู่ที่เวียดนาม

ขึ้นเยอะมากแล้วก็เสร็จเร็วมากด้วย
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปหน่อยไป take a photo ลง

นี่เขาส่งมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยค่ะ

แล้วก็ขนส่งผ่านทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
แล้วเข้ามาพอมาถึงลาวเสร็จปุ๊บก็ส่งมาไทย
ทีนี้มันทำให้กลายเป็นว่าผักสดต่างมาจากทางจีน
ขนส่งกันมาราคาทั้งนั้นก็ ตีตลาดเมืองไทยมันถูกกว่าอย่างนี้

บ้านเราก็จะมีเหมือนกันนี้ที่ว่าส่งผักวันเดียวถึงอะไรใช่ไหมคะรถไฟความเร็วสูง
แต่อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ตั้งแต่รถไฟความเร็วสูงที่บอกว่า

ข้ามจากลาวมาแต่ว่ามันก็ใกล้ขึ้นนะคะ
มันย่นระยะเวลาใกล้ขึ้น
สะพานแม่น้ำโขงมาแต่มันก็ไม่มีไปรับ

ถึงว่ารางรถไฟเราไม่ไปรับตรงนั้นเออนั่นแหละ

ประเทศไทยของเรามีการประมูลนก

ขวา ซ้ายแล้วกันซ้ายกระตุกอะ
เราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าประเทศไทยนี่คือบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
มีการประมูลนกจากผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
ทีนี้เนี่ยค่ะ เขาชอบซื้อนกซื้อมา

เขาจะมีการจัดงานขายท่อตลาดทรัพย์สินยาเสพติดประเภทนก

โดยที่มีคุณสมศักดิ์เทพสุธินเป็นประธานในการเปิดงาน
ทีนี้ท่านบอกว่าท่านรู้สึกยินดีมากนะคะ
ได้เป็นประธานในการประมูลนกสวยงาม

ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการประมูลนก
โดยมีจำนวนทั้งหมด สิบสี่ รายการ
รวมทั้งหมดสามร้อยสิบสี่ตัวค่ะ
สำหรับนกที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์งานนี้เลยเนี่ยนะคะ
ถิ่นกำเนิดอยู่ประเทศเม็กซิโก

เป็นสียอดนิยมนะคะมีหกตัว
มีหกตัวด้วยกันแล้วก็นกสายพันธุ์กระตั้วกาล่า
จำนวนหกตัวอันนี้มีถิ่นกำเนิดจากออสเตรเลีย
ทีนี้เนี่ยค่ะในการประมูลครั้งนี้
มีจำนวนสองตัวราคาเริ่มต้นที่ประมูลคือสี่หมื่นบาท
ทีนี้ผู้ประมูลประมูลไปเนี่ยค่ะด้วยราคาสองแสนแปดพันบาท

อ่าทีนี้เขามีการประมูลแล้วเหมา
เหมาไปเลยหกตัวหกตัวเนี่ยห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

แต่ว่ามันเป็นนกหายากด้วยค่ะเพราะว่าจริงอย่าง

แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าพอเป็นพันธุ์ที่พี่เมย์บอก
ไม่รู้ว่ามันอาจจะเล็กลงไหมเพราะถ้าดูจากรูปมันดู

เออใช่พี่อุ๋ยแบบชอบเรื่องนก
พี่อุ๋ยเลี้ยงเลี้ยงอะไรนะชื่ออะไรแล้วนะ

ลูกนางชอบใช่ไหมคะพี่อุ๋ยคะ

ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงนกกันให้เชื่องได้

คนเลี้ยงจริงคนชอบเลี้ยงนกกันเยอะนะคะ
เพราะมันเหมือนแบบน่ารักอะแล้วมันก็มันก็จุ๋มจิ๋มอะ
แต่เวลาเลี้ยงแบบปล่อยมันก็จะเลอะเทอะบ้านนิดนึงนะ

เดี๋ยวจะให้ฉันว่าจะออกเบรกจะให้นางนางเต้นอีกรอบนึง

นางดมยาดมรอแล้วอะ

แต่มีแต่คนชอบวันนี้ทุกคนส่งมาบอกว่าแอง จี้น่ารักถ้าใครอยากให้แองจี้เต้นอีกส่งไลน์เข้ามาฮะเดี๋ยวกลับ
ดมยาดมรอ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน อ้าวมา พี่อ่านข่าวน้องขวด เดี๋ยวก่อนนะ ตะกวด เมื่อวาน เมื่อวานอ่านข่าวตุ๊กแกไปแล้วนึงอะ ประโยชน์อยู่ตรงไหนอ่าน
ธานีที่บ้านแม่แก้วใช่ไหม หนูดูอยู่หนูยังแบบขนลุกเลยอะ
แก้วก็เลี้ยงไว้ต่อนะ นางเลี้ยงของนางต่อนะ ไม่ไหว

แก้วเป็นคนไม่กล้าฆ่าสัตว์นางก็เรียกของนางต่อ

นางบอก เนาะ

ตะกรวดตะกรวดเข้าไปซุกอยู่ในห้องนอน
ภายในบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองทับสี่
ที่แสงเจริญสิบเอ็ดอำเภอเมืองอุดรธานีเนี่ย
รีบออกไปตรวจสอบเพื่อนำไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ถ้าจริงแล้วตะกรวดนี่คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ
อันนี้ขอให้รู้ว่าตะกรวดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตะกรวดตัวนี้มีความยาวประมาณเมตรกว่า

เขาขูดตั้งนานทำไมเลขไม่เห็นจะขึ้นเลยวะ
ถามน้องหรือยังก่อนดูหน้าน้องด้วย เขาบอกดูสิ
จากเนี่ยขูดตั้งนานทำไมไม่ขึ้นแต่ที่น่าสนใจคือ
กวดตัวนี้มีนิสัยเชื่องเมื่อลูบคำแล้ว
แบบว่าอุ้ยหลับตาเหมือนหมาเลย เหมือนหมาเลยดูนี่นิ่งมากตาย
ไม่ตายใช่ไหม เพราะปกติตะกรวดจะดุร้ายถูกต้องไหมฮะอันนี้เหมือนหมาเลย
นายเป้ยก็บอกว่าเนี่ยตนกับภรรยาเนี่ยไปหาเก็บของเก่า
แล้วกำลังจะเข้าบ้านมากินข้าวมื้อเที่ยงกันเนี่ย
ก็เห็นตะกรวดเนี่ยซุกอยู่ริมรั้วจึงเข้าไปจับหาง
แต่เขาก็วิ่งหนีหลบเข้าไปป่าข้างรั้วบ้านนะตนก็เลยรีบเข้าไปกินข้าว
หลังจากกินเสร็จปุ๊บได้ยินหมาหมาที่เลี้ยงไว้เห่าจึงเดินไปอุ้ย
ตะกรวดบุกเข้ามาในบ้านในห้องนอนเลยนะ
จึงทำการวิ่งไล่จับตะกรวดอยู่ประมาณนั่น
เมื่อมันขูดไม่เจอคนก็เลยไปโฟกัสที่ เลขที่
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสองสองหนึ่งเจ็ด
หรือเจ็ดสองสี่อู้ฉันซื้อเจ็ดสองสี่ดีกว่าอ่า
เจ็ดสองสี่ ไม่ทันแล้วว่าหนูซื้อไปแล้วไม่มีเลขนี้เลยอะ
เจ็ดสองสี่สี่สองเจ็ดอะเออเจ็ดสองสี่ฉันชอบ
ซื้อได้ใบเท่าไหร่คะเอาจริงถามจริงซื้อได้ใบเท่าไหร่
ก็เกินแปดสิบแหละ เจ็ดสองสี่อังจี้ซื้อเจ็ดสองสี่ให้ฉันหน่อย
ยืนยันว่า ฉันชอบเจ็ดสองสี่ เดี๋ยวนะ ให้ซื้อไหนครับ
สลากพัดได้ไหมคะแม่สลากพัดได้ไหม ได้
เพราะวันนี้ไม่ได้ปิดแล้วมังกรฟ้าไม่ปิดแล้วเออหนูอย่าลืมนะลูกหนูอย่าลืม
มังกรฟ้าเปิดนะมังกรฟ้าเปิดแล้วนะ มังกรฟ้าเปิดแล้วนะ
ยืนยันตั้งแต่เกิดมาหกสิบหกปีเนี่ยเพิ่งเคยจับตะกรวดครั้งแรกเขาบอกอย่างนั้น
แต่คนไปโฟกัสที่บ้านเลขที่นะฮะนั่นแหละว่ากันไป โอ้ยอะ
คุณผู้ชมค่ะเคยมีปัญหากันเรื่องอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
โทรศัพท์ไปก็ต้องไปถามนะว่าจะมาส่งของบ้านอยู่ตรงไหน
ลูกค้าก็บอกว่าจะไปรู้ได้ยังไงหมุดไม่ถูก
ถ้างั้นไม่จ่ายเงินไม่ลงไม่กินมาแล้ว เดี๋ยว
กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่พูดถึงกันเยอะจริงอะนะคะ
สำหรับคลิปการโต้เถียงกันระหว่างผู้บริการ
ทีนี้ผู้ใช้บริการเขาอ้างว่าจะไปรู้ได้ยังไงว่าหมุดอะ
มันไม่ตรงบ้านด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพนะคะ
เอากลับไปเลยหมุดไม่ถูกไม่จ่ายเงินพอโพสต์ดังกล่าวออกไปปรากฏ
โอ้เขาบอกว่างานก็วิ่งยากอยู่แล้วยังมาเจออะไรแบบนี้
สงสาร เออวิ่งหาบ้านจนเจอแต่ไม่จ่ายเงินซะอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็ด้วยคำว่าใครก็มาถูกเขาก็วิ่งส่งกันทั้งวัน
คนไม่รู้แล้วจะให้รู้จะรู้ได้ยังไงจะบอกให้รู้ได้ยังไงอะ
หนูอะหนูมาตามหมุดพี่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ
แล้วพี่มาพึ่งขึ้นมึงขึ้นกูกับหนูทำไม อะไรของมึงเนี่ย
ดมันตกตรงนั้นนะพี่ แล้วพี่มาขึ้นมึงขึ้นกูกับหนูทำไม
แล้วมึงยังไงเนี่ยกูไม่แดกแล้วข้าวเอากลับไปเลย เอากลับไป
พี่ต้องจ่ายดิมันเป็นเงินสดนะพี่ ไม่จ่าย ใช่ไปตามหมุดแล้วก็
มันบ้านเขามันเป็นบ้านมุมอับ เราก็วนวนหาวนหา
คือวนหาสองสามรอบเนี่ยมันคือถ้าสมมุติมันไม่ได้เราก็ต้องตั้งหลัก
ตั้งหลักมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ประมาณสองร้อยเมตรอะไรแบบเนี้ย
แล้วเนี่ยมันไปตกตรงตรงบ้านบ้านที่ไม่ใช่บ้านเขาหมดอะเราจะโดนผู้หญิง
ผู้หญิงอะวีนใส่ก่อนแล้วก็บอกว่าไม่รับแล้วไม่กินแล้ว
คือพอเขาวีนเสร็จเราก็บอกว่าพี่อย่าวีนสิพี่บอกหนูดีดี
พี่จะวีนใส่หนูได้ยังไงเราพูดกับเขาอย่างนี้
เขาบอกว่ามาไม่ถูกก็ไม่กินแล้วไม่รับแล้วเขาก็วางสายไป
คือเอาง่ายเนี่ยคือตัวภรรยาเนี่ยเป็นคนสั่ง
ทีนี้พอสั่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะรายเดอร์เขามีการโทรศัพท์ไปถาม
ตอนแรกเนี่ยภรรยาตัวเมียเนี่ยวีนใส่มาก่อนในโทรศัพท์แล้ว
พอมาถึงบ้านมาเจอตัวสามีนะคะอยู่ที่บ้านแล้วก็ตามภาพที่เราได้เห็น
เมื่อกี้ก็โดนวีนไปอีกทีนี้รายเดอร์บอกว่าเป็นเหมือนกันทั้งสามีและภรรยาเลย
คู่เนี้ยเออเอากันให้เต็มที่ เขาซื้อของมาแล้วเราไม่จ่ายตังค์เขา บางทีเนาะ
เขาออกเงินไปก่อนแล้ว บางทีอะทุกวันที่เราจะสั่งไอ้พวกเนี้ย
มันน่าจะมีเปลี่ยนใหม่เนอะต้องให้คนสั่งจ่ายเงินโอนไปก่อนหรืออะไรอย่างนี้เปล่าวะมี
จ่ายเลยอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีหลายรูปแบบมีทั้งบัตรเครดิตเงินสด
น้ำมันก็แพงอย่าลืมตอนนี้น้ำมันมันแพงมหาศาลนะ แทนที่ไปทำงานคนเราไปออกไปทำงานก็อยากได้เงินป่ะ
ใครจะอยากออกไปทำงานแล้วหมดเงิน เหมือนบางคนเขาก็ไม่ได้มีบัตรเครดิตที่จะตัดเดี๋ยวนั้นหรือว่า
จริงมันโอน mobile banking ได้แต่มันก็มีบางคนที่เขาไม่ใช้ mobile ในอนาคตมันควรจะช่วยบ้างอะไรเงี้ย
บางทีเราเขียนบ้านเลขที่เรามันอาจจะไม่ได้ขึ้นตรงนั้นซะทีเดียวมันไปเด้งอยู่ข้าง
หรืออยู่แบบใกล้กันอาจจะไม่ได้ไกลกันมากบางทีเขาก็ต้องโทรมาถามอยู่ดี
เคยเจออะบ้านมิ้นซอยสามสิบแปดอย่างเงี้ยแต่พอปักหมุดปุ๊บอะปักหมุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันไปปักซอยสี่สิบ
ใช่แล้วเขามาไม่ถูกเหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาไม่ถูก

ทีถ้อยอาศัยกันบางทีเราอยากทานของอร่อยบางทีเราใช้บริการเขาเขามาส่งให้เราถึงบ้านแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยพูด

เขาเข้าไปตามในเว็บเนี่ยเราหาซื้อไปทันแล้วหลักกำลังจะกดซื้อ

บอกว่าขอโชคดีลอตเตอรี่พยายามหาเจ็ดสองสี่ตามที่คุณมดดำบอกกำลังจะกดซื้อหายไปกับตาเลยค่ะ หายวับไปเลยกับตา อ้าวพี่มด

ชอบซื้อเลขฉันชอบเจ็ดสองสี่หาซื้อหน่อยสิเคอยู่ไหนเคโปรดิวเซอร์ปกติไอ้เคโปรดิวเซอร์รายการฉันไปขายหวยแล้วเธอเดี๋ยวนี้ เออรับจ้าง ขายหวย อ๋อเหรอ เดี๋ยวนี้ มีคนอยาก

จริงเจ็ดสองสี่เคเคซื้อไว้ให้ฉันหน่อย อันนี้ไม่ได้บอกเลขน้อยนี่ขอให้เขาซื้อให้ใช่ไหมคะเอามาดูเรื่อง

ชานมกันไหม บ้าง ทานเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นช่วงๆ ไม่ได้ทานทุกวันเยอะขนาดนั้น
ใครที่กินบ้างเนี่ยโอเคแต่ใครที่กินบ่อยกินทุกวันกินจนเสพติด
ต้องฟังเลยข่าวนี้อันตรายมากค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชานมเลอเวอร์
ชอบกินชาไข่มุกมากวันหนึ่งถูกหามส่งโรงพยาบาลเลย
เป็นทุกโรคคืออาการที่โดนหามส่งโรงพยาบาลคือ
ท้องหนักมากแบบปวดท้องรุนแรงเลยนะคะ
โดนส่งเข้าห้องฉุกเฉินหมอก็ตรวจอย่างละเอียดเลย
เจาะลงเจาะเลือดเขาบอกว่าต้องเจาะตรวจจากหลอดเลือดดำด้วย
พอเจาะเลือดปลายนิ้วไปตรวจปุ๊บโอ้โห
ค่าน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงกว่าเกณฑ์ปกติสี่เท่า

หลายคนอาจจะคิดว่ากินชานมอย่างมากก็เบาหวานแล้ววะ
ใช่ไหมมันมากกว่านั้นนะคะ
คือคนนี้น้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติสี่เท่า
เบาหวานเป็นแน่แต่มีภาวะไขมันในเลือดสูงสูงถึงขั้น
เลือดกลายเป็นนมค่ะ เลือดอะ ใช่เพราะว่าไขมันสูง โอ้โห เลือดเรากลายเป็นนม
ไขมันในเลือดมันสูงมาก ขนาดนั้นเลย ไม่พอนะอวัยวะหลายส่วน
เห็นขาวฟองขาวข้างบนป่ะคะนั่นอะ
นั่นคือนม น่ากลัวมาก ไขมัน ไขมัน ใช่เลือดกลายเป็นนมเพราะว่าไขมันในเลือดมันสูงเกินไป
อวัยวะหลายส่วนถูกทำลายเลือดเป็นกรดไตวายเฉียบพลันโพแทสเซียมสูง
ความดันสูงยูริกเกินไขมันพอกตับหัวใจเต้นผิดจังหวะตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน

ชานมไข่มุก ในปริมาณที่เยอะเกินไป
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสี่แต่ว่าคุณหมอบอกว่าตรวจร่างกายแล้วเนี่ย
คืออวัยวะภายในสุขภาพเหมือนคนอายุหกสิบ
ถามเขาว่าคุณดื่มชานมวันละกี่แก้วเดี๋ยวบางคนไม่รู้ไงว่าไอ้มากไปเนี่ยมันคือขนาดไหน
เขาบอกว่าเขาต้องดื่มทุกวัน
วันหนึ่งอย่างต่ำสี่แก้ว หรือไม่ก็หกแก้วทุกวันเป็นเวลาสองปี ไม่ไม่แน่ใจอะ ชาติว่าคนจีนคนจีนคิดว่าน่าจะเป็นคนจีนอยู่ที่เมืองหลิวโจวเขตปกครองตัวเองกว่า อย่างต่ำคนไทยป่ะ คนไทยที่ว่าน่าจะต่าง อันนี้คือก็บอกบอกให้คนไทยรู้ว่ากินนานๆทีได้อะพอให้มันสดชื่นแต่อันนี้กินเป็นอาชีพอะดูเขากินเป็นอาชีพอะเนาะ
ทำที่ถ้ากินในปริมาณที่ความหวานมันมาก
ยังไงมันก็เป็นอันตรายกับร่างกายอยู่แล้ว

ที่กินชานมไข่มุกเราไม่ได้ลดน้ำตาลไง
บางทีน้ำตาลห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเรายังหวานเลย
ไข่มุกเองมันก็ต้องแช่ตัวน้ำเชื่อมเหมือนกัน
คือมันพากันหวานกันไปอะไรอย่างนี้

คืออยู่วันหนึ่งตื่นมาลุกไม่ได้

จริงยิ่งอร่อยเยอะยิ่งหวานเยอะอย่างนี้
เหมือนเมื่อกี้ฉันพูดไงฉันแป้งอะเห็นไม่ได้

เราออกแปดมันก็ยังดีกว่าใช่ไหมอืม
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเธอเต้นนะ

ฉันออกเร็วไปตั้งสี่ห้านาทีฉันให้เธอเต้น
ช่วงหน้าเดี๋ยวเธอจะได้เต้นแล้วแองจี้

ตัวเองดูหนังอินเดียปุ๊บอะเพิ่งไม่ไม่ค่อยได้มี
โอกาสได้ดูหนังอินเดียเปิดปุ๊บกลับไปไล่หาหนังที่แบบว่า
เป็นหนังอินเดียดูใช่ไหมคะ จริงหนังอินเดียสนุกนะ แต่มัน

ร้องเพลงเยอะเนอะ ใช่ใช่ใช่ แต่เรื่องราว มันต้องมาประกอบกันมันต้องมีร้อง

มันชอบมีหนังอินเดียเข้าเยอะ ใช่ดีจริง ใช่ใช่เขาอยู่เทศกาล วันเนี้ย

ตัวตนจริงจริงค่ะครั้งหนึ่งเขาเนี่ย

ที่เรียกสิทธิเสรีภาพสำหรับสตรีคืออาชีพ

เป็นดารานะอายุเขายี่สิบเก้าเพิ่งยี่สิบเก้าเอง
ใช่ไหมฮะ ซึ่งเป็นลูก ใช่ค่ะผู้หญิงคนนี้ชื่ออาเลียบาส
เยอรมันนะอืมแล้วก็จริงเขาถือสัญชาติ

ถือว่าตัวนางเองเนี่ยมาเรื่องเนี้ย
มีคนตามหกสิบกว่าล้านคน

ซึ่งถือว่าเป็นกระแสภาพยนตร์ที่สุดร้อนแรงจริงที่
ต้องดูเป็นหญิงแกร่งแห่งมุมใบ
ซึ่งภาพยนตร์อินเดียตรงนี้สิ่งหนึ่งคือ
เกี่ยวกับการขับเคลื่อนสังคมในยุคของคำว่าเสมอภาค
ทะยานสู่อันดับหนึ่งของไทยในการเปิดตัวอาทิตย์แรก
หลังจากที่ตัวอย่างหนังถูกฉายในประเทศอินเดียก็เกิดการข้อพิพาท

จริงแล้วลูกชายบุญธรรมถ้าสมมุติตามประวัติ
ถ้าเราอ่านประวัติเขาไม่ทำได้ก่อนเข้ารายการมันจะมีโอกาสอ่านประวัติเขา
รู้สึกเขาจะเลี้ยงลูกไว้สี่คนซึ่งเป็นลูกบุญธรรมหมดเลย
ซึ่งเนื่องจากว่าลูกสี่คนนี้ก็เป็นลูกลูกผู้ชายสองผู้หญิงสอง
แล้วคนที่ออกมาพูดเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า แม่เขาไม่เคยเป็นโสเภณีนะ ไม่เคยเป็นโสเภณีนะ
แล้วครอบครัวตอนนี้ลำบากใจจริง
คนที่ออกมาพูดคือลูกชายบุญธรรมของพรตีโสภาวดีเป็นหลานสาวแล้วล่ะ
กล่าวว่าการแสดงภาพเนี่ยเกินจริงในภาพยนตร์เนี่ย
ทำให้ครอบครัวลำบากใจที่ทำให้แม่เสื่อมเสียชื่อเสียง
เนื่องจากคังคูใบเนี่ยนะครับเป็นเพียงนักเคลื่อนไหวทางสังคม
ไม่ใช่โสเพณีแล้วเขาจะยื่นคำร้องต่อภาพยนตร์ในปีสองพันห้าร้อย
ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ยแม่ของฉันกลายเป็นโสเภณี
ผู้คนต่างพูดถึงแม่ของฉันอย่างเข้าใจผิด
คังคูใบถูกพัฒนาอย่างผิดอย่างไร้เหตุผล
ซึ่งค่อนข้างหยาบคายมากครอบครัวไหนจะชอบมัน
คุณทำให้เป็นหญิงมารยาผู้กำกับก็ดูหมินภาพลักษณ์ของคุณแม่
ทำให้ครอบครัวเนี่ยเสียชื่อเสียงเพราะความโลภของเงินนางก็ว่าอย่างนั้น
แต่ในหนังอ๋อในหนังมันมีการแสดงมันพูดถึง
บอกว่าในที่สุดรู้สึกเขาจะมีการประชุมกันเหมือนกันว่า

อืมแต่ว่าคือจริงจริงเหมือนเขาเรื่องเนี้ยพอเขาบอกว่าทำแบบ
ปกติแล้วเวลาทำหนังแบบนี้เขาจะต้องมีการไปคุยกับ
ครัว แต่รู้สึกทางครอบครัวออกมาพูดอย่างชัดเจนว่า ครอบครัวหรือว่าเจ้าของเรื่อง
ไม่มีการมาคุยเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปจริงคือคังกุบันก็ไม่ได้มีลูกจริงอะ
นึกออกไหมฮะถ้าคุณดูในหนัง
ในหนังเขาจะมีการเรียกร้องสิทธิสตรีคือเอา
เด็กที่เกิดจากจากคนที่อยู่ในเมืองนั้นโสเพณีอะ
คือโสพินีคลอดลูกปุ๊บเด็กเหล่านั้นคือจะต้องรอวันเป็นโสพินีต่อไป
ถูกต้องไหมฮะปรากฏว่านางก็เป็นคนเรียกร้อง
จากมันมีโรงเรียนมาเปิดอยู่ข้างตรงแหล่งตรงนั้น
นางก็พาเด็กเหล่านั้นไปสมัครเรียนก็คือนางก็เรียกร้องสิทธิ์
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อหลังจากนั้นปุ๊บตัวนางเองเนี่ย
ไม่น่าจะมีลูกแต่นางมีลูกบุญธรรมโดยการเอาเด็กเหล่านั้นมาเลี้ยง
หรือเปล่าอันนี้คือในหนังเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อชีวิตจริงของนางไม่น่าจะมีลูก แล้วเขาเพิ่งเสียชีวิตไปไม่ใช่จะนานมากนะ รู้สึกจะปีอะไรเมธพี่ ค่ะ จริงๆในในนี้คุณผู้ชมมีการให้ข้อมูลเขาบอกว่าดูข้อมูลเขาบอกว่าเขา
ฟ้องแต่ศาลยกฟ้องไปแล้วนะคะใน กรณีเนี้ย เออ ศาลยกฟ้องไปแล้ว อืมอืมเพราะฟ้องแต่ปีที่แล้วใช่ไหมอืมถึงฉายออกมาได้เพราะว่าบริษัทระดับโลกคงไม่กล้าเอามาเสี่ยงขนาดนี้หรอก
เพราะว่าโดนซูทีโดนซูหนักเนอะ ใช่ถูกต้อง
ทีนี้ถ้ามาดูในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีการโหวตกันนะคะว่า
ถ้าเป็นนางเอกสาวไทยเนี่ยคนไหนถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องมานั่งรับบทนี้
เล่นได้แองจี้ พี่มดว่า พี่มดว่ามีใครบ้าง

ที่แบบหน้าได้ด้วยต้องไปสไตล์นี้เลย

เพราะพี่นุ่นเขาติดติดนี่ไปแล้วลำยอง ลำยองนี่มีนุ่นเหมือนกันพิงกี้มี นุ่นเหมือนกันอีกคนนึงที่ว่าคือนุ่นศิรพันธ์
เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยก็คือโครงหน้าหรือลักษณะอะไรอย่างนี้น่าจะได้ ได้
เนี่ย เนี่ยแหละเออลืมนึกถึงนุ่นศิลป
มีอยู่สามคนนี้ค่ะมีคนโหวตเยอะที่สุดเลย
เพราะบอกว่าเหมาะกับบทนี้มากนะคะ

มีความคมมีความแกร่ง
ตามเวอร์ชันของ แสดงว่าพี่ทายเกือบถูกหมดเลยเหรอ

เพราะเวลาคุณไอพลอยเล่นนี่มันไปทั้งตัวนะคุณไอพลอยอะ
เวลาเล่นละครไปทั้งตัวจริงนะ
แต่ไม่เห็นพิงกี้ออกมาแต่งตัวแต่งชุดเหมือนกันใช่ไหมคะ

เต้นอะไรของเรามีดาวพระศุกร์ เขาบอกถ้าเด็กยุคเก้าสิบจะเข้าใจว่าคังคูไบของเราก็มีดาวพระศุกร์ ใช่ไหมล่ะถ้าดาวพระศุกร์ทำ production ให้ได้อย่างนี้
ปากกัด ตีนถีบ อะไรอย่างเงี้ยแต่เขา แต่ คนก็แซวนะว่าดาวพระศุกร์อยู่ในแบบอยู่ในแบบ
อย่างนี้คือถูกไหมแล้วเข้าไปอยู่ตรงนั้นมันก็ต้องเสียตัว

แต่พอเขาบอกว่าตอนดาวพระศุกร์ยังซิงอยู่เลย

อืม เอ้า คุณนายหนิงฟ้องกลับแล้วนี่
ใช่ค่ะก็จากที่ถ้าจำกันได้กรณี
สืบเนื่องแล้วกันเนอะจากเคสของคุณแตงโมนะคะ
ที่แซนเนี่ยออกมาพาทนายออกมาจะฟ้องคุณจิน
สามีคุณหนิงที่ไปคอมเมนต์รุนแรงในอินสตาแกรม
เทียบเขาว่าเป็นตัวเงินตัวทองเนี่ยค่ะ

โต้กันไปโต้กันมาในคอมเมนต์คุณซันก็เลยตัดสินใจฟ้อง
เรียกค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลักก็คือเป็นล้านอะนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทนายตั้มโพสต์ภาพคู่คุณจินกับคุณหนิงควงคู่กันมาเลยนะคะ
มาปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีเนี่ยแหละค่ะ
นายตั้มบอกว่าเดี๋ยววันอังคารนี้จะมีการเข้าไปที่สถานีตำรวจ
แจ้งความแซนกลับ รายละเอียดเดี๋ยวเอามาลงให้อ่าน
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่
ทนายตั้มเขียนโพสต์เอาไว้นะคะ

เหมือนพี่แจ๊คอะตอนที่แซนออกมาบอกว่าจะฟ้องแรกๆอะ

พี่ตกลงฟ้องเหรออะไรยังไงแล้วสู้ไหม
หนิงก็บอกว่าฉันจะยอมเหรอ

ที่แรกเลยว่าเป็นใคร

โอเคพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
หลายคนถามบอกว่านาดาวเนี่ยพอแบบปิดฉากลงแล้วเนี่ย
น้องในสังกัดพี่บิลกิ้นคนอื่น

เขาจะไปอยู่ที่ไหนแล้วใครเป็นคนดูแลบ้าง

ไปไปตีท้ายครัวพีพีบิลกิ้น

จี ดี เอช เก่าเป็นคนดูแลนาง
ก็น่าจะเป็นพวกประกงประกบอะไรดูเหมือนเดิมป่ะ

ก็คือเหมือนที่พี่ยงบอกว่าแต่ละคนก็ไปตามทางที่ตัวเองชอบและอยากทำอะไรอย่างนี้
ใช่ปากว่าคงไปอิสระ คุณนายหวานเจี๊ยบล่ะ
ฉันว่าใช่นะแววว่าจริงหรือเปล่าต้องเธอถามยี่หวานเจี๊ยบอะ
เพราะเวลาไลน์ถามจริงถามคุณนายหวานเจี๊ยบเพราะอะไรรู้ไหม
หวานเจี๊ยบแม่ไม่ได้เป็นผู้จัดการเขาก็เห็นตามเขาทุกอันอยู่แล้ว

ทิ้งท้ายมีคนถามพี่เมย์ผมตรงนี้ทำยังไง
คนถามเยอะมาก คุณผู้ชมค่ะถักเปียเสร็จปั๊บนะคะ

ลวดเนี่ยเนี่ยตั้งอยู่ได้ ลวดอะค่ะแล้วก็เสียบมาแล้วก็ดัดได้ตามสบายเลยค่ะ

พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์แต่พรุ่งนี้เจอฉันตอนห้าโมงเย็นไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละเนาะกับกระชาพาบาไปดูกับหมอบีด้วยเนาะ หมอบีสิ เนาะ โอ้หมอบีมาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยววันนี้ลากันไปด้วยคังคูไบแองจี้นะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดี ครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา